แล้วก็สองสมัยหลังเนี่ยนะครับพวกเขานั้นได้แค่รองแชมป์เสริมทัพใหญ่
หวังจะกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้ครับ
ถึงแม้จะไม่เห็นหน้าครับแต่เห็นโครงร่างแล้วก็รูปร่าง
ทุกคนจะรู้ดีว่าเขาคนนี้คือใครและสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ต้องเดากันไปนะครับ
หมายเลขนี้เป็นหมายเลขประจำตัวของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาด้วยครับ
จะเข้ามาเป็นกำลังหลักของชนบุรีในฤดูการใหม่ครับ
ชมบุรีมีโปรแกรมสี่รายการใหญ่นะครับที่เราลงเล่นคือ
เป็นคนไทยประติศาสตร์ที่ยิงประตูได้ในลีกของสเปนด้วยนะครับเป็นคนแรก
พ่วงรางวัลนะครับดาวซันโวนะครับทั้งสองรายการพร้อมกับคว้ารางวัลนักฟุตซอลชายยอดเยี่ยม
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในรอบปีที่ผ่านมาด้วยครับ